เหตุการณ์นี้กันหน่อยไม่น่าเชื่อนะคะว่าวินาทีชีวิตของคนเนี่ยมันจริงๆเลยอะที่จังหวัดตากมีโคบานคือเขาเป็นหนุ่มต้อนวัวมีวัวเยอะนะคะ
ก็ต้อนวัวจะให้เข้าคอกต้อนวัวข้ามถนนมันมีจังหวะที่สะดุดขาวัวแล้วล้มแล้วรถ พี่อุ๋ยรถทับ
ต้อนวัวห้าสิบตัวแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมอีกร้อยเมตรจะถึงคอกวัวอยู่แล้วอะ
แต่ต้องผ่านถนนใจกลางหมู่บ้านทางแคบเป็นหลุมเป็นบ่อ
วัวเยอะบางตัวก็แตกแถวก็พยายามจะต้อนไม่ให้กีดขวางการจราจร
พอเห็นรถมาพอดี ดันไปสะดุดกับขาวัว ล้ม
รถบรรทุกขยะทับเลยค่ะช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ชาวบ้านมามุงกันเยอะเลยในเสตองคนนี้อายุห้าสิบสอง
เป็นชาวเมียนมานะคะก็เป็นคนเลี้ยงวัว
คือตอนแรกเนี่ยเจ็บหนักหายใจรวยรินขา
หักกระดูกหักหลายท่อนพยายามจะปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะ ภรรยาค่ะ
รีบวิ่งมาดูสามีร้องไห้แทบขาดใจ
อันนั้นถอยเหรอ ไม่ถอยรอจอดข้างหน้าครับ ดูเต็มล้อเลย ไม่รู้อะแน่
ร้องไห้เนี่ยแฟนเหรอ

คนขับรถขยะเขาก็ตกใจนะคะนายนพดลก็ยืนรอให้การกับตำรวจ

ตำรวจก็ต้องเรียกไปสอบปากคำก็จะมีผู้ช่วยรถด้วยนะคะ
อยู่กันสามคนก็ไปสอบปากคำที่สพแม่สอด
ยังไงมันก็ต้องมีการดำเนินการดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ